คุณผู้ชมคะมาดูข่าวที่เป็นข่าวใหญ่เหมือนกัน

สำหรับกรณีการพบกระดูกปริศนา
ในอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี
หลายคนก็ปักใจเชื่อว่านี่แหละน่าจะเป็นกระดูกของพออ้อย
ซึ่งตอนนี้หลายคนก็บอกว่าคงต้องรอคำยืนยันจากทางผลการพิสูจน์
ชิ้นส่วนกระดูกที่พบเป็นของพออ้อยอบตชำจังหวัดศรีสเกต
หายตัวไปนานกว่าสามเดือนจริงค่ะ
ตอนนี้ทางครอบครัวก็เตรียมที่จะทำพิธีเพื่อที่จะรอรับกระดูกของพออ้อย
เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้ว
ติดตามรายงานเรื่องนี้พร้อมกันของกับคุณสิรินทิพย์ครีบเขียวค่ะ
บายใจกับเสียใจเท่ากัน
เท่ากันคือพอหยังพอลูกยายบ่มีชีวิต
จริงก็เป็นลูกยายจริงบ่ต้องว่าไผ
นี่คือความรู้สึกของนางแหลมอุ่นอ่อนแม่ของนางสาวจุธาพรอุ่นอ่อน
หรือผอ.อ้อย ผู้อำนวยการกองการศึกษา
องค์การบริหารส่วนตำบลชำ อำเภอกันทะลัก จังหวัดศรีสะเกษ
หลังจากพบกระโหลกศีรษะพร้อมกับโครงกระดูก เข็มขัดและนาฬิกาของผอ.อ้อย
ที่บริเวณทางขึ้นสามเหลี่ยมมรกต ตำบลโดมประดิษฐ์ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา
โดยนางแหลมบอกว่าเธอมั่นใจตั้งแต่วันแรกที่พบกับโครงกระดูก
ว่าเป็นของพออ้อย แต่เธอก็ยังออกค้นหาเพื่อให้ได้ชิ้นส่วนกระดูกกลับมามากที่สุด
และรอจนกว่าตำรวจจะส่งกระดูกกลับมาประกอบพิธีทางศาสนา
พอเพิ่นให้ไปรับศพมากะจะเอามาทำพิธีอยู่บ้านหลังนี้
แล้วชิ้นส่วนโครงกระดูกเนี่ยเรายังออกตามหาอยู่ไหมอะคะแม่ที่คิดไว้ ก็คิดไว้

เห็นบอกที่ผ่านมาเนี่ยที่แม่ออกตามหามาตลอดกว่าสามเดือนเนี่ย

ประมาณจะ บ่ถึงล้านก็ยังน้อยล่ะจ้ะ
สิคาดว่าจังใดเนี่ยบ่ได้รวบรวมที่รวบรวมไว้ประมาณจักหกแสนสินะ
แสนหกเจ็ดแสนอยู่ดอกที่รวบรวมไว้นะที่นับได้ที่เป็นก่อน
ม่วนอย่างอื่นเนี่ย ม่วนคือได้มาเรื่อยๆนี่คือยังขายย่าง
ขณะที่นายวิทยาเกรดแก้วสามีผอ.อ้อยบอกว่า
ตอนนี้เตรียมบอกลูกสาววัยแปดขวบว่าแม่ไม่มีชีวิตอยู่แล้ว
เนื่องจากที่ผ่านมาเขากับครอบครัวบอกเพียงว่า

อีกทั้งเขายังมั่นใจตั้งแต่วันแรกที่พบกับโครงกระดูก

หากย้อนกลับไปตลอด หก วันที่ผ่านมา
นายบุญเลิศและนางแหลมอุ่นอ่อนพ่อแม่ผออ้อย

รวมถึงวัตถุพยานที่บริเวณเดิม
แต่ได้ขยายพื้นที่กว้างมากขึ้น
เนื่องจากบริเวณดังกล่าวมีสัตว์ป่าจำนวนมาก
จึงทำให้โครงกระดูกของพออ้อยอยู่กระจัดกระจายออกไป
อีกทั้งพื้นที่นี้ยังเคยเป็นพื้นที่สู้รบ
และอยู่ติดชายแดนลาวกัมพูชา
จึงยังเก็บกู้ทุ่นระเบิดไม่หมด
ตำรวจและทหารเก็บกู้ทุ่นระเบิด
ได้มาอำนวยความสะดวกเรื่องความปลอดภัย
สำหรับบรรยากาศการเตรียมสถานที่รอกระดูกของผอ.อ้อย
ทางครอบครัวได้เลือกบ้านของพออ้อยเป็นสถานที่ประกอบพิธีทางศาสนา
แม้จะยังก่อสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์ก็ตาม
เพราะบ้านหลังนี้คือความฝันของพออ้อย
สิรินทิพย์ คลีบเขียวข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน